ไปดูภาพที่น่าประทับใจกันบ้างดีกว่านะครับก็คือวิวสวย
เดี๋ยวผมจะพาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
พาไปดูวิวที่เป็นธรรมชาติเห็นแล้วดีต่อใจ
คุณผู้ชมดูโอ้โหวิวสวยขนาด

ใช่ไหม เห็นแบบนี้แล้วจะไม่ไปได้ยังไงครับ ใช่
ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติศรีลานานะครับตั้งอยู่ภายในเขื่อนแม่งัด
สมบูรณ์ชนตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
คือช่วงนี้เนี่ยเหนือหน่อยนะเขาบอกว่า
ใกล้แล้วใกล้จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว
เพราะมันปลายฝนแล้วนี่ ใช่ไหม
แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเตรียมแล้วล่ะ
ก็คือจับจองที่พงที่พักกันเนี่ยนะตอนนี้ใกล้จะแน่นใกล้จะเต็มแล้ว
ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดช่วงสั้น
แต่ถ้าใจมันเรียกร้องนั้นก็ต้องไป
ไปที่นี่แล้วคุ้มค่าจริงคุณดูภาพเอาแล้วกัน
มันเหมือนเป็นภูเขากลางน้ำจริงนะ
เรียกได้ว่าสัมผัสธรรมชาติกันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
ก็คือรอบทิศรอบทางกันไปเลยแล้วคุณดูเนี่ย
โอ้น้องหนูก็น่าจะชอบนะแบบนี้
ลงไปเล่นนงเล่นน้ำได้ด้วยเออ
เอ้าคุณผู้ชมครับแล้วแพร่ที่เห็นอยู่นี่นะ
คือมีทั้งที่พักและร้านอาหาร

เนี่ยคุณไปพายเรือปื๊บป๊าบปื๊บป๊าบเสร็จปั๊บ
คุณขึ้นมาพัก เพราะที่นี่เป็นที่พัก
แล้วแถมมีร้านอาหารอยู่ที่นี่ด้วย

ครบจบในที่เดียวครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เห็นแบบนี้อยากจะไปก็รีบปักหมุดกันเอาไว้นะครับ
เพราะว่าเรื่องของการเดินทางอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่ามันค่อนข้างจะสะดวกนะ
เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณสักห้าสิบกิโลเมตรเอง

จริงเชียงใหม่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายนะครับ
ก็ลองเสิร์ชลองค้นหาข้อมูลดูวางแผนการท่องเที่ยวให้ดี